น้ำท่วมหลายจังหวัดใช่ไหมเริ่มดีขึ้นเรื่อย
แต่ทีนี้สิ่งที่เราอยากให้ระวังหลังจากน้ำลด
หรือว่าช่วงที่น้ำท่วมมาก็คือสัตว์ร้ายหรือสัตว์มีพิษ
เพราะว่าที่นี่ค่ะที่นี่ไม่ใช่งูนะ
แต่เจอจอราเข้เลยค่ะ

ชาวบ้านเขาพากันแตกตื่นตกใจไปหมดเลย
เพราะนี่คือจราเข้ตัวอย่างใหญ่เลยอะ
โอ้โหน่ะชูคออยู่อย่างนั้นอะ

ใช่ค่ะมันดึงไว้ล้างคอนิดนึง
ความยาวมันเกือบสามเมตรนะคุณชนะ

อยู่ที่บริเวณบ้านเลขที่สี่สิบเจ็ดหมู่ยี่สิบสองนะคะ

ช่วงเย็นวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม
ทีมกู้ภัยมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมแห่งประเทศไทย
เขาลงพื้นที่ไปช่วยกันจับจอราเข้ตัวนี้เอาไว้นะคะ
เบื้องต้นนะเขาคาดนะ
ประเมินว่าน้ำหนักน่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลกรัม

เขาบอกว่าโอ้โชคดีนะจับจราเข้ได้

ถ้าเกิดว่าจราเข้มาให้โชคกับเขาบ้าง
ก็เลยหวังว่าจะนำเลขที่บ้านหลังนี้

ตัวเงินตัวทองมาก็จะมีเงินมีทอง
จราเข้มาก็จะเฮ่กันละมั้งทั้งหมู่บ้าน
ไม่รู้เหมือนกันยังไงแต่ว่าทางด้านนางเกษรสาปล้อง
นะคะเจ้าของบ้านเขาบอกว่า ตอนที่เขาอยู่บ้านอะเขาได้ยินเสียงคล้ายๆคนเคาะประตูบ้าน เหมือนแบบ อย่างนี้หรือเปล่าเป็น เสียงแบบตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งประมาณอย่างนี้มั้ง เขาก็เลยเปิดประตูออกไป ก๊อกก๊อกก๊อก เออ ครับ

จราเข้จะคลานเข้าบ้านค่ะ
คือมันมาเคาะเรียกให้เปิดประตูหรือยังไง แล้วด้วยความตกใจอะทำไงอะ เปิดหน่อยเปิดหน่อย
ปั้งเลยสิ จะเปิดอยู่ทำไมเราจราเข้นะคุณส่วนจราเข้มันก็เลยคลานคลานไป
แล้วด้วยความตกใจทำไง
เพราะว่าเขาบอกบริเวณนี้อยู่ใกล้กับหนองปลาขยงที่เป็นแหล่งชุมชนจระเข้ชุกชุม เฮ้ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากแล้วนะในยุคปัจจุบัน
ว่ามันจะมีจราเข้ที่แบบอาศัยอยู่ตามธรรมชาติ
ใช่แต่ถ้าฟังแบบนี้ก็น่าตกใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าถ้าคนออกไปหาปลาหาอะไรอย่างนี้ในหนองน้ำอะ
มันก็อันตรายนะถ้าจราเข้ตัวใหญ่ขนาดนี้
ก็คือมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีอีก
แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้จัดการอะไรก็กลับไปแล้ว

ก็เจอตัวไหนก็จับตัวนั้น

บ้านเขาก็รู้สึกไม่ปลอดภัยอะสิ
ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเจอตัวเดียว

บางคนเคยฝันถึงจราเข้ก็มีเหมือนกัน